พูดถึงเรื่องของผลไม้แล้วดิฉันจะพาคุณผู้ชมไป
เมืองบั้งไฟโกยโสธรแต่บ่ได้ไปดูบั้งไฟเด้อ
พ่อแม่พี่น้องจะพาไปสวนองุ่นของคุณพยาบาลค่ะ
โอ้ยไปเบิ่งองุ่นติ

ดูสิคะช่วงนี้อังุ่นออกเยอะเหมือนกันเนาะ
เราไปองุ่นกันมาหลายสวนแล้วเพราะว่าอาจจะด้วยความหนาวอากาศอะไรต่างด้วยนะคะ
มาที่นี่ที่นี่คือบ้านสวนทิพยธรรมแห่งบ้านคำแดง
ตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรค่ะ
พบกับคุณวัชรีแสนจันทร์เธอเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำแดง
ใช้เวลาว่างทดลองปลูกอังุ่นสายพันธุ์ต่างประเทศมากกว่าสิบสายพันธุ์
มีทั้งองุ่นพันธุ์ลิลลี่ออฟเดอร์วอลเล่

เวเลส แบ็คโอโป

ที่พูดมาเนี่ยไม่รู้จักสักสายพันธุ์

เขาปลูกภายในโรงเรือนก็คือมันเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศ
เวลาคุณจะไปคุยกับองุ่นคุณต้องพูดไง

คุณวัชรีก็เล่าถึงเรื่องของการปลูกองุ่นว่า

ไม่ได้มีความรู้เรื่องของการเกษตรเลยก็เลยมีการศึกษาวิธีการปลูกนะคะแล้วก็การ ดูแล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
สภาพอากาศในโรงเรือนแล้วก็คงจะพอปรับได้บ้างนะคะ